ที่ทั้งมืดและแออัดไปด้วยผู้คน
ยิ่งทำให้มันอันตรายมากยิ่งขึ้นครับ

ให้คุณผู้ชมสังเกตทางออกทุกทางของอาคารนั้น

คนส่วนใหญ่มักจะย้อนกลับไปใช้ประตูทางเข้าในตอนแรก
ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่สามารถรองรับคนจำนวนมากๆได้
ในขณะที่คุณผู้ชมเดินหาทางออกอยู่นะ
ให้มองเพดานไปพร้อมกันด้วยนะครับว่ามีสปริงเกอร์อยู่ด้วยหรือไม่ครับ
ในกรณีที่ไม่มีคงดีกว่า
ถ้าคุณจะเลือกสังสรรค์บริเวณที่ใกล้กับประตูทางออกฉุกเฉิน
ให้คุณผู้ชมสังเกตด้วยนะครับว่าภายในงานมีการจุดพลุไฟ
หรือว่าใช้ไฟเป็นส่วนประกอบในงานคอนเสิร์ตหรือไม่ครับ
ถ้าหากมีก็ควรใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
เพราะนี่คือสาเหตุต้นๆในการเกิดเพลิงไหม้ในสถานบันเทิง
ถึงแม้ว่าจะมีการป้องกันดีเท่าไหร่
แต่การเล่นพลุไฟในที่ร่มนั้นยังคงไม่ปลอดภัยอยู่ดีแหละครับ
เมื่อเกิดไฟลุกโชนขึ้นครับคุณผู้ชมไม่ต้องลังเลเลยนะครับ
ให้หนีออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด
เพราะทุกวินาทีมีความหมายและสามารถชี้เป็นชี้ตายชีวิตของคุณได้ครับ
โดยเฉพาะถ้าคุณได้จดจำทางออกฉุกเฉินเอาไว้แล้ว
อันนี้สามารถทำให้คุณออกไปเร็วได้มากกว่าเดิม
เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้คุณต้องตั้งสติให้ดีครับ
แล้วถ้าคุณไปกับเพื่อนเพื่อนของคุณเกิดตกใจทำอะไรไม่ถูก
ทางที่ดีที่สุดคือเรียกสติเขากลับคืนมา
ด้วยการสั่งให้เขาทำตามคุณทุกอย่าง
อย่าลืมนะครับว่าการมองโลกในแง่ดีและมีความหวัง
ทำให้โอกาสของคุณนั้นเพิ่มมากขึ้น โดยปกติทุกอาคารจะมีไฟส่องทางฉุกเฉินขณะเกิดเพลิงไหม้ครับ แต่ถ้าอาคารที่คุณผู้ชมเข้าไปนั้นไม่มี สิ่งที่สามารถใช้ทดแทนกันได้ก็คือโทรศัพท์มือถือที่มีฟัง
ครับว่าควันนั้นอยู่ในระดับใด
จากนั้นให้เราก้มตัวต่ำกว่าระดับควันไฟครับ

เพื่อให้สามารถออกจากที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุด

คุณผู้ชมสามารถทำได้โดยการใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
สัมผัสกับผนังเอาไว้ตลอดเวลาครับ

นอกจากจะทำให้คุณไม่เดินเป็นวงกลมหรือว่าหลงแล้ว
ยังช่วยให้คุณรู้ด้วยว่าที่ที่คุณกำลังจะไปนั้นร้อนกว่าเดิมหรือไม่

เมื่อคุณผู้ชมเปิดประตูเดินเข้าไปให้รีบปิดทันทีครับ
ไม่ควรแง้มประตูคอยเพื่อนค้างเอาไว้นะ
ครับ เพราะหากทำเช่นนั้นควันไฟจะแทรกผ่านประตูเข้าไปยังทางหนีไฟ
ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณทางหนีไฟนั้นขาดอากาศหายใจได้เช่นกันครับ
ความเชื่อหรือว่าพฤติกรรมผิดๆนะฮะ
เป็นพฤติกรรมผิดๆคือเห็นเพลิงไหม้วิ่งออก
มันไม่ได้ทำให้เร็วนะบางทีทำให้ช้า
ผมแนะนำเลยตั้งสติแล้วก็พยายามเดินออกให้เร็ว
เราพยายามพูดพยายามคุยกับคนข้างๆ

แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้หลุดออกไปแล้ว
พยายามเดินให้พ้นจากแนวประตูไปเลย

แต่อาจจะคนเดียวหรือสองคน
ก็จะเข้าไปตามช่องที่เราเปิดเอาไว้
ทำให้คนภายในนั้นมีเวลาในการติดไฟลดน้อยลง
เพราะพัฒนาการของไฟก็จะเร็วมากขึ้น
การหนีไฟที่หลายๆคนมักจะพูดว่า

หรือบางทีมีห้องใต้ดินหนีดีไหม

ห้องน้ำโดยปกติแล้วเราจะอยู่ระดับเดียวกับกองไฟ
ห้องน้ำไม่ติดไฟจริงเพราะว่ามีพวกกระเบื้อง
ส่วนใหญ่แต่ อากาศจะถูกดึงดึงไปใช้ในกองไฟ
และบางครั้งท่อน้ำเนี่ยน้ำมันจะเดือดมันเป็นไอ
คุณก็จะไม่สามารถหายใจได้และน้ำมันก็จะร้อนครับ
สุดท้ายคุณก็จะตายในห้องน้ำ
สุดท้ายคุณก็จะตายในห้องน้ำและน้ำมันก็จะร้อนครับ